ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแต่ว่าที่เมืองจีนนะครับ

หรือว่าเมืองที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูง
ตอนนี้เข้าเป็นสังคมไร้เงินสดที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบแล้ว

ไปเที่ยวไปทานอาหารไปทานเครื่องดื่ม

ทางโทรศัพท์มือถือก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสะดวกนะครับ

หากเดินทางมาที่เมืองจีนโดยเฉพาะไปที่เมืองกวางโจเมืองหลวงของมณฑลกวางตุ้ง
จะเห็นบรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยที่คึกคักเป็นพิเศษนะครับ
เพราะถือว่ากวางโจเป็นเมืองที่มีการเติบโตทางธุรกิจที่สุดเมืองหนึ่งของจีน
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนวัยทำงานที่ใช้ชีวิตค่อนข้างจะทันสมัย
โดยเฉพาะการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นต้องพกเงินสด
ที่ต้องผูกกับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของแต่ละคนเอาไว้ครับ
เพราะว่าที่เมืองจีนเนี่ยเราใช้บัญชีสองสามอย่างค่ะที่เยอะที่สุด
ร้านค้าร้านอาหารหรือแม้แต่เดินข้ามร้านขายชานมไข่มุก
จ่ายได้ทุกอย่างและที่สำคัญเดินทางไปได้ทุกที่ด้วยครับ
ที่เมืองกวางโจวแห่งนี้เป็นสังคมไร้เงินสดที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของการเดินทางครับ
บริเวณด้านหลังของผมนั้นจะไม่มีรถจักรยานยนต์เลยนะครับ
จากว่าชาวเมืองแห่งนี้นิยมปั่นจักรยานแบบนี้ครับ
และมีให้เช่าทั้งเป็นแบบของรัฐแล้วก็ของเอกชนนะครับ
และง่ายมากคุณผู้ชมครับ เราเพียงโหลดแอปพลิเคชันลงบนมือถือ
ซึ่งต้องเชื่อมต่อกับสมุดบัญชีที่มีเงินสดอยู่นะครับ

ที่สำคัญถูกมากครับ หนึ่ง ชั่วโมงเพียง หนึ่ง หยวนหรือประมาณ ห้าบาทห้าสิบ เท่านั้นครับ ด้วยเหตุผลนี้ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.จึงเดินทางมาดูงานที่เมืองนี้ครับ
ใน ห้า ของโลกที่ผลิตและส่งออกไปยังกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลก
เข้ามาให้บริการลูกค้าของธนาคารที่ประเทศไทย
ต่อไปนี้หากคุณผู้ชมต้องการสอบถามข้อมูลเรื่องการขอสินเชื่อบ้าน
ประเมินสถานะการขอกู้เงินในเบื้องต้น
ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของธนาคารได้โดยตรง
ผ่านทางเครื่องนี้แบบเห็นหน้าเห็นตากันชัดเจนครับ
หรือบริการใบเสร็จชำระเงินกู้แบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ภายในไม่เกิน สอง เดือนนี้
เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งนะครับ
ที่จะช่วยให้การติดต่อระหว่างลูกค้ากับธนาคารอาคารสงเคราะห์

อย่างเช่นช่วงสิ้นเดือนเนี่ยลูกค้าก็จะมาใช้บริการในการต่อคิว

เราก็มาดูเครื่องที่เราจะแปลงในเรื่องของการที่
เราเรียกว่าเราก็สร้างเครื่องขึ้นมาใหม่อีกเครื่องหนึ่งเลย
ก็คือว่ารับชำระหนี้เงินกู้โดยเฉพาะนะครับ
เมื่อระบบทุกอย่างถูกนำมาใช้อย่างสมบูรณ์แบบแล้ว
จะช่วยให้ประชาชนคนไทยมีบ้านได้ง่ายมากขึ้น
และได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงจากการใช้เทคโนโลยี
เข้ามาใช้ในการช่วยลดต้นทุนของธนาคาร
ทัศนัยโคตรทอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน